ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยลูกตำรวจอุ้ย
ทำเอาชาวบ้านหวาดภาวะเพราะว่าควงปืนมาแล้วก็รัวยิง
ทำให้ชาวบ้านอะเจ็บสามคน ลองฟังเสียงที่รัวปืนหน่อยค่ะ ครับ

โอ้โหคุณผู้ชม ครับ
เห็นได้ยินเสียงไหมคือภาพอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากมาย
เสียงสิคะ มีทั้งเสียงปืนนะเมื่อกี้นับได้สิบเก้านัด
แล้วก็เสียงผู้หญิงช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะถูกลุกหลง
ใช่ค่ะก็เนี่ยเห็นไหมยิงมั่วเลยใครเนี่ย
รัวแบบไม่ยั้งจริงจริงค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ย
บันทึกได้ทั้งภาพและเสียงนะคะคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายของดาบตำรวจสังกัดสนธรรมศาลา
เอาปืนมาแล้วก็มากราดยิงใส่กลุ่มชาวบ้านนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ชุมชนหลังวัดพลับพลาที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
จุดตรงนี้อยู่ใกล้กับท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปดูเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม ใช่นี่รอยเลือดก็มีนะ
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนเนี่ยอยู่เกลื่อนพื้นเลยอันนี้คือกองเลือดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เป็นทางเลยค่ะชาวบ้านเนี่ยได้รับบาดเจ็บสามคน
ก็ต้องส่งตัวชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะไม่ใช่แค่คนที่เจ็บนะ
มีน้องหมาโดนลูกหลงเจ็บไปหนึ่งตัวด้วย แล้วจากการสอบสวนครอบครัวบอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะอายุยี่สิบห้าปี
เป็นลูกของดาบตำรวจสังกัดสอนอธรรมศาลา ผู้ชายที่ก่อเหตุอะ
เขามีอาการป่วยอาการทางประสาทต้องกินยาตลอดเวลา
แล้วดูชาวบ้านถูกยิงนะบาดเจ็บมันเป็นแถวอะ
ใช่หลังจากก่อเหตุนะฝั่งผู้ก่อเหตุเขาก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้าน
ตำรวจก็ต้องไปเกลี้ยกล่อมค่ะแล้วท้ายที่สุดเนี่ย
ลูกตำรวจคนนี้ก็ยอมมอบตัวรวมถึงมีของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก็คืออาวุธปืนตำรวจก็เลยคุมตัวไปที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะ
แล้วสาเหตุเนี่ยตำรวจเขาบอกเบื้องต้นนะน่าจะเกิดจากความเครียด
ส่วนปืนปืนเป็นของใครล่ะปืนก็เป็นของพ่อที่เป็นตำรวจนั่นแหละค่ะ

ครับนี่คุณป้าท่านหนึ่งให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราด้วยความตื่นตกใจนะ
แล้วเมื่อเช้าค่ะนักข่าวของเราไปที่บ้านผู้ก่อเหตุไม่เจอใครหรอกค่ะ
ก็ไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นเขาให้ข้อมูลบอกว่าอ๋อเนี่ยครอบครัวนี้เหรอ
เขาย้ายออกไปตั้งแต่คืนวันที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วคนเจ็บที่โดนกระสุนยิงเข้ามาที่ศีรษะเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณยุพินขาวจันทร์อายุยี่สิบแปดปี
บอกแบบนี้ตอนนั้นน่ะเธอนั่งพิงถังน้ำแข็งอยู่
เนี่ยค่ะกระสุนเข้ามาตรงนี้
แล้วได้ยินเสียงปืนนะก็เลยหันหลบ
กระสุนเนี่ยเฉียดหัวเป็นแผลไปค่ะเย็บไปเจ็ดเข็ม
แล้วนาทีนั้นน่ะนะเธอบอกเลยว่าตอนที่ได้ยินเสียงปืนเธอเบี่ยงตัว
แล้วตรงจุดนั้นน่ะมีเด็กอีกสองคนด้วยก็คือหลานของคุณยุพิน
คนนึงโดนยิงที่ขาแล้วเขาใช้เท้าถีบ
คือถีบเด็กเลยอะรู้ว่าเป็นอย่างนั้นอะ
เพื่อถีบไม่ให้เด็กโดนอันตราย
ถ้าเกิดว่าไม่ใช้เท้าถีบเนี่ยเด็กอาจจะโดนยิงไปด้วยนะคะ
เขาเดินมาตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้แล้วเขาก็ยิงเลยสาดอย่างเดียว
ได้ยินเสียงนัดหนึ่งหนูก็เลยหันอย่างนี้
แต่ถ้าหนูไม่หันมันก็เข้านี่หนูเลย
นี่ไงถ้าหนูไม่หันมันก็เข้าตรงนี้หนูเลย
แต่เป็นเพราะว่าหนูหันกระสุนเลยแบบเฉียวหัวไป

คือบอกว่าถ้าไม่หันนะนี่เข้าขมับเลย

คนที่เห็นเหตุการณ์นะบอกว่าชนวนเหตุนี้

เพราะว่าฝั่งลูกตำรวจที่ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่ามีคนไปแซวเมียเขา

ในชุมชนส่วนใหญ่มีแต่คนแก่ไม่มีใครแซวหรอก
แล้วอย่างหนึ่งน่ะไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงด้วยว่ามันคืออะไร
เพราะว่าเอาจริงนะในมุมที่ตัวลูกตำรวจบอกว่าโดนคนแซว
คุณเชื่อไหมดิฉันไปดูภาพกล้องวงจรปิดมาแล้วมันมีเสียงด้วย
ดิฉันไปดูมาไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงของคนที่ตะโกนแซว
ตอนนั้นตัวผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเมียนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
ไม่มีใครไปตะโกนไปแซวเลย
แต่เลยไม่รู้ไงว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรกันแน่
ทีนี้เดือดร้อนกันหมดแล้วค่ะคนก็เจ็บสามหมาเจ็บไปตัวนึง
เหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตำรวจผู้เป็นพ่อลืมปืนไว้
ลูกเป็นแบบนี้เอาปืนพ่อมาใช้ในการก่อเหตุ
ทำไมล่ะทำไมพ่อไม่พาลูกชายไปรักษาตั้งแต่ต้น
ทำไมมาปล่อยให้เกิดเหตุแบบนี้
ลองฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
มันไม่เข้าใจว่าสาเหตุเพราะสาเหตุอะไร
เพราะว่า พ่อแม่เขาก็ยังตอบผมไม่ได้เนี่ย
ว่าลูกเขา สาเหตุอะไร
คลิปเสียงที่ผมคุยกับพ่อแม่เขาผมก็มี
แต่ว่า ตอบไม่ได้ตอนนี้มันจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้ว
คือต้นเหตุคุณไม่น่าจะเอาปืนมาไว้ที่บ้าน
แล้วคิดดูดิว่าถ้าเกิดมันมีการตายหรือการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ย
ผมอยากจะรู้ว่าใครจะออกมารับผิดชอบไหว
นี่ไงถ้าเกิดว่าเป็นอะไรมากไปกว่านี้
นี่ขนาดคนเจ็บสามหมาเจ็บหนึ่งแล้วนะ
ถ้าเกิดถึงขั้นเสียชีวิตไปแล้วใครจะรับผิดชอบตรงนี้

พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
นำตัวผู้ก่อเหตุคือนายฉันชนัยสุวรรณวงศ์นะคะ
ส่งสารจังหวัดนนทบุรีแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเรื่องของพยายามฆ่า

เข้าไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะครอบครองอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต
แต่ทีนี้อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของป่วยจิต
ก็ต้องมีใบรับรองแพทย์มีเอกสารจากแพทย์มานะคะ